นายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะ
ว่ายังเชื่อมั่นในตัวโค้ชด่วนหวังจะให้คัมแบ็คกลับมานะครับ
แม้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดนะครับ
แต่ตอนนี้มีข่าวออกมาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้สูงมาก
ที่คุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยจะไว้วางใจให้
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลกลับเข้ามาทำหน้าที่
หัวหน้าภูกษรวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้ง
หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวช็อกนะครับ
หลังจากที่วอเล็กบอลหญิงนั้นไม่ได้โคต้าไปโอลิมปิก
ด่วนเองก็ประกาศลาออกเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เนื่องจากไม่สามารถพาทีมไปโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นได้
เพราะว่าที่ผ่านมาสามารถทำทีมมีผลงานที่ยอดเยี่ยม

ไล่เลียงก็ตั้งแต่เหรียญเงินเอเชียนเกม
เบื้องต้นก็ได้มีการพูดคุยกันภายในคณะกรรมการไปบางส่วนแล้วนะครับ
ซึ่งยังคงต้องการให้โค้ชด่วนกลับมาทำทีมและเตรียมเรียกโค้ชด่วนเข้ามาคุยภายในเดือนนี้
เพราะโปรแกรมของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจะเริ่มในเดือนเมษายนครับ
การพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยก็เราคิดว่าจะขอให้เขาได้กลับมาทำทีมต่อ
เพราะว่าเขาก็ทำทีมประสบความเร็จในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียเราได้ที่สอง
การแข่งขันซีเกมนะครับเราก็สามารถ ชนะเลิศได้
และการแข่งขัน ทาง เวิร์คลับนะครับหรือการแข่งขันในส่วนของการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็สามารถทำตามเป้าที่เราได้ตั้งไว้
เพราะฉะนั้นคิดว่าก็เป็นเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจตั้งใจ
ในส่วนของนักกีฬาก็ให้ความเคารพนับถือนะครับ
ส่วนวอเลอร์บอลซีเล็กชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เตรียมจัดการแข่งขันทั้งในร่มและชายหาด หก รายการ
เริ่มจากศึกชายหาดชิงแชมป์ประเทศไทยวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ก่อนปิดท้ายที่วอเล็กบอลในร่มประชาชนกชายหญิงนะครับชิงแชมป์ประเทศไทย
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมที่จังหวัดศรีสะเกษครับ